สำหรับลำไยหายทองคำยิ่งโตยิ่งสวยออร่ายิ่งจับแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
แต่เชื่อไหมว่าโสดสนิทเลยค่ะเขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะคะ
เข้ามาส่งข้อความแบบน่ารักเท่านั้นค่ะ
แนวเห่าหรือเปล่าอาจจะถ้าแนวสนุกหน้าเวทีอาจจะได้
แต่ถ้าให้ครบอาจจะไม่ชอบแนวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ผู้ชายก็ไม่จีบเลยไม่จีบเลย ในอินบล็อกก็จะมีแฟนคลับงิ้ว